การเตรียมหวายสำหรับทำตะกร้าทรงเปล เป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่างต้องมีความรู้
มีทักษะในการเตรียม เพื่อให้ได้เส้นหวายที่มีขนาดเหมาะสมกับการสาน
โดยจะต้องมีการทำให้หวายมีขนาดบางเล็ก
เริ่มด้วยการเหลาหวายให้มีขนาดพอเหมาะสำหรับสานตะกร้า
แล้วนำหวายที่ผ่านการเหล่าแล้วเข้าเครื่องชักหวาย
หรือที่เรียกกันว่าเลียด ซึ่งมีลักษณะเป็นรูที่ไล่ขนาดเล็ก
จนถึงขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้ตามขนาดที่ต้องการ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย